นี้ดีกว่ามาอีกคู่นึงคู่นี้เนี่ยโอ้โหตอนนี้มีข่าวดีมาฝากแล้ว

ประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายนกลางปีนะ
ล่าสุดหนุ่มเขื่อนเนี่ยเขาออกมาเปิดตัวว่าเขากำลังคบหาดูใจกับเนี่ยค่ะแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้อยู่
ล่าสุดหนุ่มเขื่อนนี่เขาไปทำอะไรรู้ไหมคุณ

ลองชุดตัดชุดเพื่อจะเตรียมใส่ในพิธีวิวาของตัวเองแล้ว

นเนาะดูจากภาพก็รู้นะว่าเขื่อนดูมีความสุขมากคุณ
คือแบบสีหน้าแววตารอยยิ้มของเขาเนี่ยมันแบบ

ซึ่งก็เผยเลิกดีออกมาแล้วว่าจะมีการฉลองงานวิวาขึ้นในวันที่ห้ามกราคมปีหน้านะคะ
โดยจะจัดพิธีแต่งงานที่เมืองดอลลี่ทางไอแลนด์เหนือค่ะคุณ
ก็มาดูชุดวันนี้ก็ได้ไปเลยสองชุดเนาะ

มีทักซิโดชุดหนึ่งแล้วก็เอ่อชุดช่วงเย็นช่วงหนึ่งครับ
ก็คือสุดท้ายก็คือเรายังมีกลิ่นอายของสิ่งที่เราอยากได้อยู่ แต่ด้วยความมีความคลาสสิก ความแบบตลอดกาลความโก้หรูอย่างเงี้ยเหลืออยู่ด้วยครับผม

เอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันว่า
ชุดแต่งงานของเขื่อนจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ

แต่ที่สำคัญคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม

นะคะดูจากสีหน้าก็รู้แล้วนะจ
ใช่ค่ะเดี๋ยวรอดูอยากรู้เหมือนกันว่า
การออกแบบการดีไซน์ชุดที่จะใส่ในงานวิวาของทั้งคู่เนี่ย

พูดแล้วเศร้าอีกแล้วเนี่ยป่าน้ำตาเลย